โอ้โหไม่อยากให้พลาดเลยช่วงนี้รออยู่แล้ว
บอกแล้วว่าเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดลอตเตอรี่ไปเรียบ
เกลี้ยงแผงหมดเลย ไปมันก็ต้องไปฟาดอะไรของ
ฟาดตอนนี้เนี่ยไม่ทันนะคะบอกเลยเพราะว่าเลขเด็ดเขาเกลี้ยงแผงไปหมดแล้วค่ะ
มีเลขไหนที่แม่ค้าเขาบอกว่าขายเกลี้ยงกันบ้างที่โคราชไปดูกันค่ะ
ไปไปไปบรรยากาศการหาเลขเสี่ยงโชคในงวดนี้นะทำเอาบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยโอ๊ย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

คุณผู้ชมทุกข้อความนะคะส่งกันมาเยอะมากเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดหมูหมึกกุ้ง

ส่วนบางคนก็บอกว่าฟาดสามีนี่แหละค่ะเรื่องเยอะนักบอกอยากจะกินไข่ต้มก็ทำไข่ต้มให้สุดท้ายไม่กินจะกินไข่ดาว
พอทำไข่ดาวจะกินไข่เจียวจากพอทำไข่เจียวจะกินไข่ตุ๋น